คุณผู้ชมครับมาดูกรณีของบัญชีปลอม
ในการที่จะรับเงินบริจาคช่วยน้ำท่วมกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่พี่บินบรรลือฤทธิ์เปิดบัญชีมาแล้ว
มันมีบัญชีปลอมที่อ้างว่าเป็นบัญชีพี่บินเหมือนกัน
แต่โอนเงินเข้าธนาคารออมสินนะ
ธนาคารออมสินเขาก็ไปยัดบัญชีนี้เรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ครับก่อนหน้านี้มันมีเงินเข้าไปจริงในบัญชีนั้น
บัญชีปลอมนั้นและพี่บินก็อยากจะให้คนที่ทำผิด
เอาเงินส่วนนั้นถอนออกมาซะ
เอามาคืนกับกองทุนในการช่วยเหลือชาวบ้าน
ค่ะทีนี้คนที่ทำผิดเนี่ยอายุแค่สิบหกกับสิบสี่เป็นพี่น้องกันนะคะ
เมื่อวานนี้พี่บินพยายามต่อสายแล้วก็คุย
ท้ายที่สุดเนี่ยมีการรับสารภาพแล้วบอกสัญญาด้วยนะ

พี่บินเป็นพนักงานสอบสวนเอง

ถ้าน้องไม่ยอมรับพี่นะเอาจริง

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปที่พี่บินคุยกับคนที่เกาะเหตุนี้หน่อยค่ะ

ทำไมอะ ใช่ค่ะแต่ว่า เอ ที เอ็ม ของหนู ไม่ได้อยู่กับหนูค่ะอยู่กับน้องคนที่โพสต์อะค่ะ เรื่องนี้หนูก็ไม่รู้อะค่ะอะ ก็แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องต้องมีใครคนหนึ่งที่สมรู้ร่วมคิดกันสองคนเนี่ยเพราะฉะนั้น

ให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยโดยให้
ถึงที่สุดแล้วกันแต่ถ้ายอมรับมาพี่จะไม่ยุ่งไม่แตะต้อง
ก็คือให้มันจบจบไปน้องก็เอาเพียงเอาเงินมาคืน
จะยอมรับเรื่องนี้ที่หนูทำผิดอะค่ะ หนูจะขอโทษพี่บินหนูจะโอนตังคืนให้
จะกลับตัวใหม่ทุกอย่าง ตกลงว่า

ลงว่าหนูทำจริงนะ แล้วออก

นี่คุณผู้ชม เอาแหละคำตอบแค่นี้แหละ
ที่พี่บินบอกโอ้พอใจแล้วจริงค่ะ
แต่หลังจากนี้การจะเอาเงินมาคืนในกองทุนทำยังไง

แต่ต้องบอกก่อนกรณีนี้เนี่ยอายุสิบหกกับสิบสี่
เนี่ยคุยกับพี่บินชื่อว่าทรายเขาเป็นพี่น้องกันนะ

ทีนี้คุณผู้ชมได้ยินประโยคเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
คือพี่บินเนี่ยเขาก็คุยกับเจ้าของเฟซบุ๊คที่มีการเปิดบัญชีปลอมเนี่ยแหละ
ก็หลายวิธีค่ะที่พี่บินใช้ทั้งขู่เสียงนิ่ง
พยายามบอกว่าเดี๋ยวจะไม่เอาเรื่องครับ
ท้ายที่สุดจากการตรวจสอบ
มันมีคำถามไงว่าเอ๊ะแล้วเงินที่โอนเยอะไหม
พี่บินบอกว่าประมาณ สี่พัน ห้าพัน
ไปตรวจสอบดูแล้วมีเงินโอนเข้าไปยี่สิบกว่าครั้ง
ใช่ธนาคารเขาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะของออมสินเขานะฮะ

แล้วก็มีการกดเงินออกไปแล้วสองครั้ง
ต้องบอกว่าเฟสที่ลงบัญชีปลอมเนี่ย
เป็นเฟสของเบสเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนน้อง
ใช่ แต่เงินมันเข้าบัญชีของซาย
คือพี่พี่สาววัยสิบหกปี
ใช่ค่ะแล้วคนที่รับสารภาพกับพี่บิน
พูดประโยคเมื่อสักครู่นี้หนูจะกลับตัวใหม่
หนูจะโอนตังคืนให้พี่บินแล้วพี่บินถามว่าตกลงทำจริงไหม
แล้วก็บอกว่าจริงเนี่ยคนนี้คือซายอายุสิบหกปีนะคะ
แต่ทีนี้หลังจากรับสารภาพกับพี่บินแล้วนะคุณ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปอีกกับซายเนี่ย
ปรากฏว่าซายบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้
ว่าที่ยอมรับผิดเนี่ยยอมรับผิดจริง

คือทำผิดจริงแต่หนูไม่ได้ทำนะพี่นะ
คนที่ทำเนี่ยคือน้องน้องคือเบสอายุสิบสี่ปี
เอาบัญชีของหนูไปโพสต์ ครับ
แล้วตอนนี้กดเงินออกไปจนเหลือเงินติดบัญชี

คือเบสเอาบัญชีไปโพสต์เสร็จ
เพราะว่าตอนที่พี่บินเขาคุยกับซายนะ
แต่อยู่กับน้องซึ่งหมายถึงเบส
ใช่ทีนี้ก็บอกด้วยนะ
บอกว่าเบสน้องสาวหนีออกจากบ้านไปแล้ว
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีเรื่องนี้
มันก็กลายเป็นว่าพี่น้องก็โทษกันเองนะ

แต่การจะเอาเงินมาคืนในกองทุน ก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง สิบโมงกว่านะครับ
ไม่สบายใจเรื่องหนึ่งเป็นอย่างมากพี่บินบ่นแบบนี้

เหนื่อยนะคนเห็นใจพี่บินตอนนี้บอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
พี่บินบอกว่าก็ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลย

แล้วก็เช้าออกเดินทางจากกรุงเทพหกโมงเช้า
มาถึงที่อุบลเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ
กับยังไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนง่วงเหมือนกัน

เรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องนะฮะ
แล้วก็อธิบายบอกว่าตอนนี้เงินที่ได้มาเนี่ย

เบิกมาใช้ ยี่สิบสอง ล้านบาท

ผมยืนยันจะบริหารจัดการอย่างโปร่งใส
แต่มีเรื่องหนึ่งที่บางคนบอกว่า
ผมจะเอาเงินตรงนี้ไปรวมกับเงินของรัฐบาล
ผมยืนยันครับผมไม่เคยพูด
และฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่เคยพูดให้ผมเอาเงินมารวมกัน
ฟังเสียงพี่บินที่เสียงเขาเหนื่อย
แล้วก็หน้าตาอ่อนล้าเหลือเกินนะฮะ
บางคนไปบอกข่าวว่าผม จะเอาเงินตรงนี้นะครับ
ที่พี่น้องประชาชนได้ไว้ใจผม

มาให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานี
หรือจังหวัดใกล้เคียงของภาคอีสาน
ไปรวมกับเงินของเจ้าหน้าที่รัฐหรือรัฐบาล
ผมไม่เคยพูดและเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาล
ก็ไม่ได้มาติดต่อหรือมาพูดเรื่องนี้กับผมเลย
ถึงแม้จะมาพูดเรื่องนี้ผมก็ไม่มีที่จะยอมเอาเงินตรงนี้ไปรวมนะครับ
แต่ผมบอกตรงว่าผมขอโทษจริงนะครับที่ผมต้องพูดแบบนี้นะครับ
ผมก็บอกเนี่ยต้องเมื่อคืนนี้ผมไปด้วยใจบริสุทธิ์จริงนะครับ
ไปเพราะว่าเป็นศิลปิน
ไปเพราะว่าเห็นว่าเป็นงานของส่วนรวม
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวผม

สิ่งที่ผมสะสมมาสิ่งที่ผมให้มาเนี่ยสามสิบกว่าปีเนี่ย
ทั้งแรงกายแรงใจทั้งแรงทรัพย์เนี่ย
มันมีค่ามหาศาลมากกว่าที่ผมจะเอาตรงเนี้ย
มาทำให้ผมเสียชื่อ
นาทีกับอีกสิบวินาทีที่พี่บินไลฟ์สดนะครับ
ตอนท้ายพี่บินบอกแบบนี้เชื่อใจผมสักครั้งหนึ่ง

จะทำให้ดีที่สุดที่ทุกท่านไว้วางใจ
กราบขอบคุณด้วยใจบริสุทธิ์
ยกมือไหว้ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นั่นคือประโยคสุดท้ายที่บีบินพูด

คือพี่บินเขาจะไม่ค่อยอัปเดตมากเท่าไหร่
เฟสของเขาเกี่ยวกับข้อความนะ
แต่ถ้าเป็นไลฟ์พี่บินเขาจะใช้เวลาไลฟ์ได้
ค่ะส่วนเรื่องของภาษีก็ทราบกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่ชี้แจงแล้วบอกว่าไม่ต้องเสียภาษี
จากเงินที่คนบริจาคผ่านบัญชีพี่บินนะคะ

นี่เป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือภาคเอกชน
ที่จะลงพื้นที่ไปช่วยน้ำท่วมวันนี้นะคะ
เพราะว่ามีท่อพญานาคซิ่ง
จากนายกทรที่นครปฐมก็รวมตัวกันนะคะ
เตรียมตัวเดินทางมาที่อุบลแล้ว
ซึ่งกลุ่มท่อสูบน้ำซิ่งท่อพญานาคซิ่งเจ็ดราย
ในพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร

เขารวบรวมเอาท่อสูบน้ำซิ่งท่อพญานาคเจ็ดตัว

แล้วคาดว่าวันนี้ค่ะช่วงบ่ายน่าจะถึง
แล้วเดี๋ยวจะมีการประสานกับทีมของพี่บิน
เพื่อลงในพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน

ก็บอกว่าจะเดินทางไปถึงที่อุบลประมาณเที่ยงครึ่งวันนี้ด้วยเหมือนกัน
หลังจากที่บริจาคเงินไปกับพี่บินหนึ่งล้านบาทนะหลายคนฮะ

บาทสองบาทพี่บินบอกว่าถือว่าเป็นบุญทั้งหมดนะครับ